แต่ทีนี้อยากรู้ไหมไอ้ผ้าผูกเอวเนี่ย มันหาซื้อยากไหมอะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่อยู่กับบังแจ็คไอ้ผ้าผูกเอวเนี้ย มันเป็นของปลอมล่ะ อืม
ทีมข่าวของเราไปเลยไปตลาดพาหุรัฐจะไปดูว่า
มันมีภาพแบบเดียวกับที่คุณแตงโมผูกเอวไว้หรือเปล่า
แล้วก็ยังสงสัยอยู่ด้วยว่าบังแจ๊กเอาผ้าผืนนี้มาจากไหนกันแน่
คือในตอนไลฟ์ตอนที่วีดีโอคอลพูดคุยกันกับคุณเต้
แล้วก็ทนายกฤษณะบางแจ๊กบอกว่าอะไรนะ

มีใช่ มีผู้ใหญ่ระดับผู้การ

เออแต่ทีนี้พอทีมข่าวลงไปดูครับเออมันก็พอมีอยู่นะ
มีเหมือนกันผ้าลักษณะแบบเดียวกับที่คุณแตงโมใส่ในวันเกิดเหตุเลยครับ
มีขายอยู่ที่ตลาดพาหุรัตน์นะ
นี่ครับลักษณะเนื้อผ้าและลายเนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลย สิ่งที่ตอบได้ก็คือผ้าที่บังแจ็คอ้างว่าได้มานั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของจริงและเขาอาจจะสั่งมาจากตลาดพาหุรัตน์ อืม

แต่ก็สงสัยว่าวัตถุพยานสำคัญควรจะต้องอยู่ในมือพนักงานสอบสวน ไม่ใช่ไปอยู่ในมือบังแจ๊ก เป็นใคร ก็ไม่รู้ บังแจ๊กเป็นใคร ก่อน
นี่เมื่อวานนี้ทนายตั้มบอกว่าบังแจ๊กเนี่ยเป็นอดีตบังขายถั่ว ใช่ค่ะ เอาเหรอฮะ เออ
และอย่าลืมนะบังแจ๊กคือคนแรกๆที่ออกมาตอนเกิดคดีนี้แล้วบอกว่ามีแชทกับคุณกติก ใช่
บอกว่ามีการปรึกษากัน อีกเรื่องหนึ่งครับคุณหมอหมูบอกที่มันแปลกมากก็คือ
พยานหลักฐานสำคัญขนาดนี้เนี่ยเอามาไลฟ์สดในโซเชียลเนี่ยนะ คุณหมอบอกนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ
ที่มีการเอาหลักฐานพยานแบบนี้มาไลฟ์สดครับ
ที่ผ่านมาหมอก็บอกไม่เคยเห็นใครทำนะ
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนไม่ต้องเป็นหมอเราเป็นคนทั่วไปก็สงสัยเหมือนหมอเหมือนหมอเหมือนกันใช่ไหม

ฉะนั้นก็เลยไม่แปลกที่หลายคนจะพยายามวิเคราะห์ว่า
ผ้าที่บังแจ๊กเอามาอ้างเนี่ย
ว่าเป็นผ้าผูกเอวของคุณตังโม

อีกท่านหนึ่งครับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ท่านก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าผ้าผูกเอวสีขาวที่บังแจ๊กเอามาโชว์เนี่ย

เพราะท่านเห็นพิรุธหลายอย่างเลยเช่น
ผ้าที่บังแจ๊กถือมันดูใหม่นะ
คือถ้ามันเป็นผ้าที่อยู่กับคุณตังโมแล้วจมน้ำไปตั้งนานเนี่ย

ไอ้คราบเลือดที่บังแจ๊กเอามาโชว์มันดูชัดเกินไปอะ
เหมือนดูจงใจว่าจะให้เห็นเลยว่าเป็นคราบเลือด

ผ้าที่บังแจ๊กเอามาโชว์เนี่ยมันมีเชือกรัดติดอยู่ด้วย

แต่ของจริงเนี่ยผ้ามันต้องไม่มีเชือกรัดแล้ว
เพราะจริงแล้วผ้าผืนนั้นขาดหายไปครับ

แต่ตัวเชือกเนี่ยยังรัดติดอยู่กับเอวของคุณแตงโม

แสดงว่าต้องมีรอยขาดสิคะ
ไอ้รอยเชือกที่ผูกเนี่ยมันต้องขาดจากตัวผ้า

แล้วว่าที่ร้อยตรีธนกฤษก็บอกอีกว่า
ถ้ามันเป็นหลักฐานจริงเนี่ยทำไมถึงไม่ส่งให้ตำรวจล่ะ
แล้วก็อ้างอีกว่ามีตำรวจส่งไปให้อีก

พร้อมกับถามว่าบังแจ๊กเป็นใคร
ทำไมตำรวจต้องส่งหลักฐานสำคัญไปให้

ถ้ามันตรงตามที่บางแจ๊กอ้างนะครับ
ฉะนั้นในเรื่องนี้หากผ้าถูกส่งมาแล้ว
จะนำไปให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่า

ทางกระทรวงจะดำเนินคดีกับบังแจ๊ก

เมื่อวานคุณอันภูวนาศถามในรายการหนึ่ง

ถามบอกว่าบังแจ๊กทำไมก็ต้องส่ง

เขาก็ต้องส่งให้คนสักคนหนึ่งออกมาแฉ

เนื่องจากว่าบังแจ๊กอยู่ต่างประเทศ

ก็ต้องบังคับใช้ในประเทศถูกไหมครับ

ให้เขาเปิดโปรงหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นนี้

ข่าวนี้มันเหมือนสิ่งลี้ลับคุณผู้ชม